ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
การเสียชีวิตเนี่ยใช้ถุงเท้าหรือผ้านะครับจากการ สื่อออกไปเนี่ยมีประเด็นที่แตกต่างกัน
จากข้อที่จริงเราพบว่าเป็นถุงเท้านะครับไม่ใช่ผ้าต่อกันเป็นวงกลมนะครับ
แล้วก็ไปคล้องกับบานพับของประตู แล้วก็ใช้ศีรษะเนี่ยสอดเข้าไปนะครับ

ต้องถามนิติเวชแพทย์คนนั้นว่าไอ้ตับแตกตรงนี้เนี่ย มัน เกิดจากอะไร หรือสงสัยจากอะไรนะ
แต่ก็ขอยืนยันว่าโรงพยาบาลมงกุฎนะเนี่ยบุคลากรคงไม่ไปปั๊มหัวใจจนตับแตกนะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ที่เราจะพูดคุยกันเนี่ยแยกส่วนคุยนะคะ
ในส่วนของผู้เสียชีวิตคือคุณธวัชชัยอนุกูลเนี่ยนะคะ
ถึงแม้จะถูกตรวจสอบในหลายคดีแล้วก็หลายเรื่องจากหลายหน่วยงาน
อันนั้นเป็นส่วนหนึ่งซึ่งเราจะยังไม่ได้พูดถึงนะคะ
เพราะวันนี้ที่เราแบ่งมาพูดถึงคือไม่ว่าจะถูกกล่าวหาหรือสุดท้ายพิสูจน์อย่างไรก็แล้ว
แต่ ก็ว่ากันไปถูกก็ว่าถูกผิดก็ว่าผิดแล้วถ้าผิดก็ว่าตามโทษที่กำหนดไว้ตามกฎหมาย
การเสียชีวิตตอนแรกก็ยังไม่มีใครสงสัยมาก
แต่พอหลังจากมีการตรวจสอบจากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจออกมาอย่างเป็นทางการ
สร้างข้อสงสัยทันทีค่ะว่าตกลงแล้วที่ผู้ต้องหาผูกคอตัวเองเสียชีวิต
เพราะว่าผลที่ออกมาจากสถาบันนิติเวชวิทยาของโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยมันมีคำหนึ่งซึ่งเป็นคำสำคัญมาก
และจะได้ยินในช่วงสองวันนี้นะคะหลายฝ่ายที่ออกมาให้สัมภาษณ์
ต้องการออกมาให้ความเห็นว่าตกลงคนคนหนึ่งที่เสียชีวิตและสาเหตุหนึ่ง
ในการเสียชีวิตมีการพูดถึงว่าตับแตกด้วยนั้น

หากการลงมือโดยการผูกคอตัวเองจนเสียชีวิตนั้น
เป็นเพียงสิ่งเดียวที่เกิดขึ้นนะคะ
วันนี้เราจะพูดคุยกันกับคนซึ่งเป็นน้องชายของผู้เสียชีวิตนะคะ
คุณชัยนรงค์อนุกูลค่ะ

คุณชัยนรงค์ทางรายการขอบคุณมากที่ให้สัมภาษณ์นะคะ
แล้วก็เสียใจด้วยกับการสูญเสียคนในครอบครัวนะคะ

คุณคุณชัยนรงค์เอาจนถึงตอนนี้เนี่ยนะคะ
คือข่าวเนี่ยมีคนออกมาพูดหลายหน่วยงานมาก
แต่ว่าในรายละเอียดถ้ามีการสอบต่อแล้วก็ลงลึกไปว่า
ตกลงแล้วเนี่ยถ้าเกิดจากตับแตกเนี่ยลักษณะจะเกิดอย่างไร
อันนั้นคงอีกเป็นเดือนนะคะตามข่าว
คำถามคือว่าตอนนี้ใจของน้องชายก่อน
คุณชัยนรงค์ตอนนี้เนี่ยยังมีความคาใจอยู่ไหมคะ
กับสาเหตุการเสียชีวิตของพี่ชายนะคะ
อืมผมผมขอดูผล
พิสูจน์จาก ชันสูตรนะครับผมผลชันสูตรจากนิติเวชก่อนนะฮะ ที่จะฟันธงได้ ครับ ค่ะ
คือจนถึงตอนนี้เอกสารที่ออกมาเนี่ยถ้าเอาตามที่เห็นเป็นข่าวเนี่ยนะคะคือใบแจ้งตายแล้วก็จะมีบรรทัดเดียวเท่านั้นที่พูดถึงสาเหตุการตายแต่ที่คุณคุณชัยนรงค์กำลังจะรอเนี่ยคือมันจะมีรายละเอียดออกมาอีกสำหรับผลชันสูตรถูกไหมคะ

ซึ่งตรงนี้เนี่ยคาดว่าจะออกมาเมื่อไหร่คะ
ผมผมไม่ทราบว่า ยังไงเดี๋ยวระยะเวลาทำงานเขาใช้เวลาเท่าไหร่จริงๆนะฮะ
แต่ตามระเบียบเขาเนี่ยเป็นสี่สิบห้าวันทำการ ค่ะ
ก่อนที่เราจะลงรายละเอียดถึงประเด็นที่อาจจะเป็นข้อถกเถียงระหว่างหน่วยงานไม่ใช่ที่ตัวคุณชัยนรงค์เนี่ยนะคะ
ขอให้เล่าย้อนกลับไปก่อนว่า

แรกเลยที่ทราบว่าพี่ชายของตัวเองเนี่ยเสียชีวิตเกิดขึ้นยังไงคะคุณชัยนรงค์

บอกว่าพี่ชายผมขณะนี้อยู่ที่โรงโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะนะฮะ ค่ะ

ผมก็ตามไปถึงที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะประมาณ ตีสามสี่สิบตีสามห้าสิบประมาณนั้นนะฮะตีสี่เล็กน้อยนะฮะแล้วผมก็ขึ้นไปเลยขึ้นไปดู ครับ พี่ชายผมก็อยู่บนเตียง ค่ะตอนที่ขึ้น
ตอนนั้นเนี่ยคุณคุณธวัชชัยยังไม่หมดลมใช่ไหมคะ
ยังครับเพราะว่ายังพูดง่าย
ว่าอยู่ด้วยเครื่องนะครับ เครื่องช่วย หายใจนะฮะก็มี อืม ค่ะ
มีสายเต็มตัวไปหมดนะครับ

คุณชัยนรงค์เชื่อว่าคุณธวัชชัยรับรู้ไหมคะ
เวลาที่ไปถึงหรือได้พูดอะไรกันในช่วงท้ายตอนนั้นนะคะ
ไม่รับรู้แล้วนะครับเชื่อว่าไม่ได้รับรู้แล้วเพราะว่า
เหมือนคนนอนไม่หลับนะฮะ

พูดไปก็ไม่ได้ยินแล้วเชื่อไว้เชื่อว่าอย่างนั้น

พี่ชายผมไปอยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว
ค่ะ ก่อนที่จะรู้ว่าพี่ชายไปอยู่ที่โรงพยาบาลน่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะคือค่ะคือไปตอนก่อนหน้านั้นเนี่ย
ผมไปเป็นพยานในการสอบสวนนะฮะต้องมี
เพราะฉะนั้นพี่ชายผมไม่มีทนาย
เขาก็ตามผมนะฮะ
เป็นญาติที่ไว้ใจ ค่ะ

ก็จะมีถ้าสมมุติคนที่ใกล้ชิดที่สุด
ก็คือคุณชัยนรงค์นี่แหละซึ่งเป็นน้องชาย
ค่ะคุณชัยนรงค์คุณชัยนรงค์กับคุณธวัชชัยเนี่ยนะคะเรียนขออนุญาตขอถามเข้าไปในความเป็นส่วนตัวนิดหน่อยนะคะ
ว่าคือมีความสนิทสนมใกล้ชิดติดต่อกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้วไหมคะ ไม่ครับเพราะว่า ทางบ้านผมเมื่อ ต่างคนต่าง
มั่งปฐุมมั่งรังสิตมั่งอะไรอย่างเงี้ย นะฮะมัน ค่ะ
มันก็ไม่มีการติดต่อกันเลยพูดง่าย
ในระยะตอนนั้นที่ผมทำงานอยู่แถวพัฒนาการนี่ก็
เมื่อพศเท่าไหร่ก็ไม่รู้ว่ามันนานมากแล้วนะ
ผมผมก็เพิ่งเริ่มทำงานนั้นแล้วก็ขับรถแท็กซี่ไปด้วย
ว่างั้นเถอะผมทำงานสองสองอย่างเลย ทั้งทำงานด้วยขับแท็กซี่ไปด้วย ค่ะ
คือติดต่อกันห่างดิฉันใช้คำแบบนี้คือห่างใช่ไหม

ปีนะฮะเป็นสิบ ปีนะกว่าเราจะติดต่อกันครั้ง อืม

คือกำลังจะถามว่าความสัมพันธ์เนี่ยคือไม่ได้ใกล้ชิดสนิทสนม
หรือว่ารู้กันทุกขั้นตอนของการเกิดเรื่องราวขึ้นมา

แต่ทีนี้วันก่อนที่คุณธวัชชัยจะเสียชีวิต
คำถามคือว่าเวลาเราสังเกตพี่ชายตัวเองเนี่ยคือเขามีความเครียดกังวลวิตกหรือเอาพูดง่ายๆนะคะ
คือมันมีอาการของคนที่สุดท้ายแล้วจะถึงกับลงมือทำร้ายตัวเองได้ไหมคะในมุมของน้องชายนะคะ
บรรยากาศในห้องสอบสวนวันนั้นนะฮะเป็นไปได้ด้วยดี นะฮะพูดจาหัวเราะต่อกระซิก
ค่ะ นะฮะถึงขนาดว่าพี่ชายผมยังแซวว่า เออผมเป็นผู้เยาว์เหรอถึงต้องมีเอ่อ อัยการมานั่งสอบผมด้วย
นี่ก็คือการสอบสวนใช่ ไหมฮะ ในระหว่างบรรยากาศของการสอบสวนมันสนุก ไม่มี ความเครียดครับอืม ค่ะ อืม
ไม่มีสิ่งที่ทำให้คุณชัยนรงค์รู้สึกว่าคุณธวัชชัยกังวลเลยใช่ไหมคะ

ไม่ว่าจะเป็นอาการทางกายหรือแววตาก็ตามนอกเหนือจากคำพูด

ฉันกลับมาถึงขั้นตอนพอไปถึงที่โรงพยาบาลแล้วสุดท้ายพี่ชายเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ขั้นตอนไหนที่ทำให้คุณชัยนรงค์ สุดท้ายแล้วรู้สึกว่ายังคาใจ
เพราะข้อมูลที่ประเดประดังเข้ามาหาคุณชัยนรงค์มันว่าก็ว่านะคะ
ในข่าวมันต่างกันอยู่พอสมควรว่าตกลงแล้วเกิดจากการผูกคอด้วยอะไร
บาดแผลเป็นลักษณะแบบไหนคือจุดไหนคะที่ทำให้เรารู้สึกว่า
การเสียชีวิตคราวนี้มันไม่ปกติโดยเฉพาะข้อมูลที่เข้ามาถึงตัวนะคะ
ก็ตามข่าวนะฮะมันมันมันขัดแย้งกันเองนะฮะระหว่าง
เจ้านายกับลูกน้องก็แถลงขัดแย้งกันเองแล้ว
ผมก็เลยเกิดความไม่แน่ใจนะครับ
แค่นั้นเองผมไม่ได้ไม่ได้ว่าติดใจสงสัย
มีความไม่แน่ใจว่าทำไมเขาแถลงขัดแย้งกันเอง

คุณชัยนรงค์ดิฉันจะถามในสิ่งที่ ดิฉันต้องการจะทราบนะคะ
แต่ว่าสบายใจที่จะตอบแค่ไหนแล้วแต่คุณชัยนรงค์นะคะ
เรียนถามแบบนี้คือเนื่องจากในข่าวเนี่ยมีการพูดถึงว่าใช้ถุงเท้า
ผูกคอตัวเองกับบานพับประตูนะคะ
อันนี้คือการแถลงจากหน่วยงานซึ่งดูแลคุณธวัชชัยอยู่เป็นหน่วยงานสุดท้าย
ทีนี้มันมีข่าวอื่นตามมาว่าตกลงใช้เสื้อเชิดใช้ชายเสื้อ
หรือแม้กระทั่งบาดแผลมีลักษณะเล็กไม่น่าจะใช่ภาพ
อาจจะเป็นลวดหรือเป็นสลิงอย่างใดก็แล้วแต่
คือคุณชัยนรงค์มีโอกาสได้เห็นบาดแผลของพี่ชายหรือเปล่าคะ

คุณชัยนรงค์
เราเห็นแย้งไหมคะว่า จะเป็นถุงเท้า ตามที่เขาแถลง
ผมฟันธงไม่ได้ นะฮะว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าใน ผมไม่มีผมไม่มีความรู้ในด้านนี้เลย
ก็เลยไม่ไม่สามารถฟันทงได้
ไม่เป็นไรค่ะสบายใจที่จะตอบแค่ไหนได้เลยนะคะ
เรียนถามใหม่เอาอย่างนี้บาดแผลที่เราเห็นที่ ที่คอของพี่ชายเนี่ยนะคะ
เป็นจุดหนึ่งที่คุณชัยนรงค์ใช้คำว่าไม่แน่ใจหรือเปล่าคะ

คุณชัยนรงค์หลังจากที่มันมีข่าวออกมาเยอะเนี่ยนะคะมันมีการพูดถึง
แล้วก็คนที่ออกมาให้ข่าวก็คือหน้าที่เขานะคะ
ก็คือสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
พูดถึงสาเหตุการตายในเอกสารเนี่ยนะคะ
บอกว่าเลือดออกในช่องท้องตับแตกจากการถูกของแข็ง
ไม่มีคมกระแทก ร่วมกับขาดอากาศหายใจจากการผูกคอ

คือตัวที่ออกมาเป็นเอกสารนี้เนี่ย
ทำให้ตัวคุณชัยนรงค์เองสงสัยเพิ่มขึ้นจากเดิม
ซึ่งมีความไม่แน่ใจบางอย่างอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
อืมเอาเป็นว่าเวลานี้ผมจะขอเป็น ผล ชนสูตรที่ละเอียดก่อนแล้วกัน

ได้ค่ะ คุณชัยนรงค์ฉันถามแบบนี้คือคนสงสัยตั้งแต่แรก
คือแต่ก็มันก็มีความการชี้แจงออกมาบางส่วนนะคะ
แต่ตอนแรกที่ข่าวออกมาคือเอ๊ะทำไมสวดคืนเดียวแล้วเผาศพเลย
ทางครอบครัวตัดสินใจแบบนี้เพราะอะไรคะ
ตอนแรกที่ตัดสินใจอย่างนั้นเนื่องจากเศรษฐกิจส่วนตัวของผม
ผมเป็นคนรับคนเดียวแล้ว
คนคนขับแท็กซี่เนี่ยมันมันจะมีตังค์สักเท่าไหร่

แล้วอย่างที่สองคือ เป็นรายการของวัดนะฮะ
วัดเขามี งานที่จะตามมา ค่ะ
เราจะใช้สถานที่ได้เพียงเท่านั้น

ทีนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะตัดสินใจว่าสวดคืนเดียวแล้วเผา
แต่สุดท้ายยังไม่ได้เผาถูกไหมคะ

อันนี้มีคือมันเกิดความคลางแคลงใจหรือจากเหตุผลอะไรกันแน่คะ

หนึ่งก็คือทางเจ้าวาดได้แจ้งกับผมว่า
ประเพณีวัฒนธรรมของผู้คนในแถวนี้

การตายที่ ไม่ตายโดยธรรมชาติ จะไม่เผา

ลุกลี้ลุกลนทำการเผาหรือเปล่า

ใช่ไหมมันก็เลยเราคิดว่าป้องกันตัวเองด้วย
ป้องกันวัดเขาด้วยใช่ไหมฮะ

วัดเองเขาก็ไม่สบายใจไม่ใช่ไม่พอใจ
ไม่สบายใจที่จะทำแบบนี้
ในเมื่อเหมือนเหมือนกับเราลุกลี้ลุกลนเราสวดคืนเดียวแล้วก็
จัดการเผาเลยมันไม่มันไม่ดีนักอะ

ตอนแรกที่ข่าวออกมาบอกว่าสวดคืนเดียวแล้วก็จะเผาเลย
หรือแม้กระทั่งตัดสินใจว่าไม่เผาแล้วแล้วยังเก็บศพไว้อยู่เนี่ย
คือไม่ได้เกี่ยวกับ ความสงสัยหรือไม่ได้เกี่ยวกับคดีถูกไหมคะ

ใช่ครับใช่ครับ ค่ะคุณ
คุณชัยนรงค์เดี๋ยวคุณชัยนรงค์ยังอยู่กับเราก่อนนะคะ
แต่เดี๋ยวเราขอพักเบรกตรงกลางแป๊บหนึ่ง
ก่อนพักเบรกค่ะคุณผู้ชมให้ฟังพร้อมกับคุณชัยนรงค์อีกครั้งนะคะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองฟังและเดี๋ยวช่วงหน้ามาเพิ่มข้อมูลให้ว่าตกลงการผูกคอด้วยถุงเท้ากับบานพับประตูสุดท้ายทำไมเราได้ยินคำว่าตับแตกสักครู่ค่ะ
การเสียชีวิตเนี่ยใช้ถุงเท้าหรือผ้านะครับ
จากการ สื่อออกไปเนี่ยมีประเด็นที่แตกต่างกันนะครับก็
จริงๆถุงเท้าก็คือผ้านั่นแหละเพียงแต่ว่าจากข้อที่จริงเราพบว่าเป็นถุงเท้านะครับไม่ใช่ผ้าต่อกันเป็นวงกลมนะครับ
แล้วก็ไปคล้องกับบานพับของประตูเป็นวงกลมแล้วก็ใช้ศีรษะเนี่ยสอดเข้าไปนะครับ
ข้อเท็จจริงปรากฏตามนั้น เรียนอีกประเด็นหนึ่งคือว่าหลังจากเกิดเหตุนะครับมีการ ปฐมพยาบาลเบื้องต้น โดย พยาบาล นะครับของโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะกับผู้ช่วยพยาบาลอีกสองคนนะครับ
นำเตียงมาที่ห้องควบคุมเลยนะครับแล้วก็ปฐมพยาบาลเบื้องต้นในการช่วยชีวิตคุณอนุกูลซึ่งใช้เวลาประมาณสักสิบห้านาทีนะครับซึ่งก็ เห็นว่าการยังหายใจอยู่นะครับแต่ว่ายังไม่สามารถหัวใจยังไม่เต้น เต็มที่นะครับก็เลยนำตัวไปที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะแล้วก็ทำการช่วยชีวิตโดยการปั๊มหัวใจอีกประมาณสี่สิบห้านาทีนะครับหลังจากนั้นเนี่ยทราบว่ามีการปั๊มหัวใจ
เครื่องนะครับซึ่งกระตุ้นเนี่ยประมาณสักชั่วโมงเศษ คุณณัฐกูลเสียชีวิตสักประมาณ ประมาณสักตีสี่กว่าๆซึ่ง อยู่ในความดูแลของแพทย์นะครับซึ่งระหว่างดูแลของแพทย์เนี่ยก็ยังยังไม่ได้เสียชีวิตโดยทันทีประกอบกับญาตินะครับหลังจากเกิดเหตุปั๊บเนี่ยเจ้าหน้าที่ของเราได้โทรติดตาม

สาเหตุของม้ามแตกนะครับซึ่งอาจจะมีประเด็นอื่นแทรกซ้อนเข้ามา
อันนี้เดี๋ยวการดำเนินการของเราเนี่ยเราจะดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงในประเด็นนี้ให้ได้
ตีหนึ่งของวันที่สามสิบตีหนึ่งสิบห้า หน่วยฉุกเฉินเนี่ยได้รับแจ้งจากกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ เนี่ย

คนไข้เนี่ยอยู่ในสภาพวิกฤตมากแล้ว

แต่ว่าอยู่ในภาวะวิกฤตอย่างรุนแรงมาก
ขอทำความที่เข้าใจก่อนนะครับ

ก็คือภาษาชาวบ้านเรียกปั๊มหัวใจอย่างนี้นะครับ

คนไข้อยู่ในอาการที่วิกฤตรุนแรงมากนะครับ
เราก็จากจากข้อมูลที่เราทราบว่าคนไข้เป็นลมเท่านั้นเอง
แต่ไปเจอแล้วคนไข้วิกฤตแล้วก็มารักษาที่โรงพยาบาล
ขณะที่มาตลอดทางก็ปั๊มกันมาตลอด

เฉินห้องฉุกเฉินก็ คนไข้ก็หัวใจหยุด
ก็ปั๊มขึ้นมาจนมีคลื่นไฟฟ้าหัวใจขึ้น
แล้วก็หยุดอีกก็ปั๊มขึ้นมาอีกแล้วก็หยุดอีก

จนกระทั่งเราก็ต้องเราต้องใส่ท่อหายใจด้วยนะ

จากนั้นประมาณสักตีสองกว่าเนี่ยก็ต้องย้ายคนไข้

เมื่อย้ายเข้าไปแล้วก็คนไข้อาการมันเลวลงต่อเนื่อง
แย่ลงคือขึ้นไฟฟ้าหัวใจหยุด
เรียกว่าตลอดปั๊มก็ขึ้นมาหน่อยแล้วก็ปั๊ม
ทำกันจนถึงตีสี่สี่สิบห้านาทีคนไข้ก็เสียชีวิต
นั่นคือการให้สัมภาษณ์ของพลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนา
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะนะคะ
ในส่วนของคุณหมอเองคุณหมอได้ใช้โซเชียลมีเดีย
ในการเขียนข้อความถึงข่าวที่เกิดขึ้นด้วย

คุณหมอบอกว่าส่วนตับเป็นอวัยวะที่อยู่ในช่องท้อง
คนละช่องคนละตำแหน่งกันกับการปั๊มหัวใจ
ในกระบวนการช่วยฟื้นคืนชีพ
ทีนี้ในช่วงของวันนี้เองค่ะนักข่าวไปถามอาจารย์ท่านหนึ่ง
พันตำรวจเอกนายแพทย์โสพลกฤษณรังสรรค์นะคะ

มาตรฐานการช่วยชีวิตสมาคมแพทย์โรคหัวใจแห่งประเทศไทย
ก็พูดถึงว่าโดยปกติแล้วจะไม่ค่อยพบการเสียชีวิตตับแตก
ตามปกติไม่ค่อยพบการเสียชีวิตตับแตกจากการปั๊มหัวใจกู้ชีพ
โดยหากพบก็น้อยกว่าร้อยละหนึ่งนะคะ
ตับแตกจะเกิดขึ้นต้องสอดคล้องกับซี่โครงหักด้วย
ฉันตัดมาเป็นท่อนที่เป็นใจความสำคัญ
แต่ประเด็นหนึ่งบอกว่าถ้าจะอยากรู้จริงว่ามันเกี่ยวกันไหม
ตรวจได้สามารถบอกได้นะคะ
เพราะถ้าชนะสูตรเข้าไปแล้วดูลักษณะของการแตกของตับนั้น
สามารถบอกได้ว่าเกิดขึ้นจากอะไร
แต่หัวข้อหนึ่งค่ะที่คุณหมอพูดถึงนะคะ
บอกว่าการปั๊มหัวใจไม่มีทางที่ซี่โครงจะไปกระแทกตับอย่างแน่นอน
ฉันใช้คำว่าเรียนตัดมาบางส่วนซึ่งเป็นใจความสำคัญนะคะ
ขอปิดท้ายแบบนี้ค่ะคุณชัยนรงค์คะ
จริงแล้วก็มีหลายท่านซึ่งมีความรู้ทางด้านนี้มากกว่าประชาชนอย่างเรา
ออกมาให้ความเห็นซึ่งก็มีความแย้งกันอยู่
มีข้อสงสัยในคำอธิบายอยู่
แต่คำถามสุดท้ายก็คือว่าถามตรงคุณชัยนรงค์หลังจากนี้
เรียนถามเผื่อนะคะว่าถ้าข้อมูลยังแย้งกันอยู่แบบนี้
คุณชัยนรงค์จะดำเนินการเรื่องนี้ต่อไปยังไงคะ
เวลานี้ผมแจ้งได้อย่างเดียวว่าผมต้องรอ
รอผลชันสูตรก่อนจากนิติเวชนะฮะ
ค่ะก็คือผมก็ขอบคุณนะฮะ
ขอบคุณไปยังท่านนายแพทย์ใหญ่ของนิติเวศนะ
แล้วก็ขอบคุณคุณหมอเหรียญ
ก็ให้ความรู้ผมขึ้นมาบ้างนะครับ
เดิมเองผมก็ไม่มีความรู้อะไรเลย
เข้าใจค่ะ ได้งั้นเดี๋ยวดู เรื่องนี้นะฮะ ผม
ได้ค่ะคุณชัยนรงค์เราตามข่าวกันต่อนะคะ

ได้ครับ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมตามกันต่อนะคะวันนี้ถามตรงๆลาไปเลยค่ะสวัสดีค่ะ